เตือนออกมาจากองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
บอกให้นักศึกษาระมัดระวังเพราะว่า
และมีการเขียนข้อความเชิงข่มขู่ด้วย
จำผู้ชายที่ไปปล่อยงูที่แยกราชประสงค์ ยี่สิบสี่ เมษายนปี หกสอง ได้ไหมคะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็เพิ่งไปทำซ้ำมาอีกเหมือนกันในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ล่าสุดเมื่อวานนี้สิบสามกุมภาพันธ์
ตะโกนโวยวายอยู่ในห้างแล้วก็ปลาขวดลงพื้นเกรงกระดอนคนอื่น
คนนี้แหละค่ะคือเคร้อยล้าน
ล่าสุดไปเช็คอินที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ
ทางองค์การนักศึกษาก็เลยต้องแจ้งเตือนบอกว่าถ้าเจอเมื่อไหร่
หนีไปเลยนะหนีให้ไกลแล้วไปแจ้งส่วนงานรักษาความปลอดภัยเลย
เพราะว่าเขาเนี่ยก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้วเกรงจะไม่ปลอดภัยค่ะ
ทางตำรวจบอกนะคะว่านายเคร้อยล้านคนนี้เนี่ยถือเป็นบุคคลที่น่าสงสาร
เพราะเป็นผู้ป่วยที่มีใบรับรองแพทย์ยืนยันในการรักษาตัว
เป็นผู้ป่วยจิตเพศที่อารมณ์แปรปรวน มีการเข้ารักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเมษายนปีหกสองแล้วแต่ปัจจุบันไม่ยอมไปรับยาเพื่อใช้รักษาค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็ทักท้วงว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้
ตำรวจทำอะไรได้ไหมเพราะมันก่อเหตุซ้ำซ้อนกันมาหลายครั้งแล้ว
สามารถที่จะคุมตัวเขาให้อยู่แต่ในโรงพยาบาลได้หรือเปล่าถ้าเขาปฏิเสธการรักษา
เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าก็ถ้าเกิดมีการทำผิดซ้ำอีกเนี่ย
กับผู้ดูแลต้องร่วมกันรับผิดชอบเพราะว่าถือเป็นการปล่อยประละเลยนะคะ